เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีค่ำเมื่อวานนี้ ค่ะ

ก่อเหตุยิงคนในครอบครัว

ที่เห็นอยู่นี่คือกองเลือดในบ้านนะคะ

พ่อตาแม่ยาย

ผู้ต้องหาเนี่ยก่อเหตุแล้วหลบหนีไปนะฮะ

สุดท้ายเนี่ยจับได้ไม่ได้อย่างไรเนี่ย

แต่นี่คือภาพที่ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ทุ่มยี่สิบนาที ที่บ้านหลังนี้นะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านทรงไทยบ้านไม้ครับ
ก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่ตำรวจมาเนี่ยกองเลือดกองใหญ่เนี่ยที่ใต้ถุนบ้านเนี่ยไปถึงไปเจอก่อนเลยนะครับ
มี ร่างของนางอารีปฐุมสูตรอายุหกสิบเอ็ดนะครับนี่เป็นภรรยาของคนก่อเหตุ
มีนาย โชติยัตน์ปฐุมสูตรอายุสามสิบหกนี่ก็คือลูกชายของคนก่อเหตุ
นี่ค่ะคุณผู้ชมลองดู คนขวาสุดคือลูกชาย คนชุดสีขาวเนี่ยคือภรรยา นี่ฮะ ครับ
ซ้ายมือคือน้องภรรยาค่ะนี่ฮะคนยิงก็คือคนนี้ฮะที่ยืนอยู่ข้างลูกชายเนี่ย
เสื้อสีขาวตรงนี้นะครับ คือแม่กับลูกเนี่ยนางอาลีกับ นายโชติยัตนี่ ถูกยิงนะครับ
กระสุนนี่เข้าศีรษะนะครับนอนจมกองเลือดอยู่ห่างไปสักยี่สิบเมตรเป็นบ้านตึกแถวสองชั้น บ้านหลังนี้เนี่ย
ห้องครัว พบนางวิชุดาเย็นใจดีเป็นน้องสาวภรรยาของผู้ก่อเหตุเป็นน้องเมียฮะ ถูกยิงในกระสุนเข้าศีรษะเหมือนกัน
เป็นพ่อตาของคนก่อเหตุ ถูกยิงเข้าที่ลำตัวสองนัด อาการสาหัส ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันปั๊ม
หัวใจช่วยเหลือนะครับ พ่อตาลูกน้องภรรยาแต่ทั้งสามคนเสียชีวิตครับท่านผู้

มีคนร้ายนะครับที่ โอ้โหนี่ตอนที่พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะฮะ
สรุปแล้วคนที่ถูกยิงเนี่ยมีทั้งภรรยาตัวเอง ลูกชายของตัวเอง

มีน้องภรรยาใช่ค่ะและมีพ่อตาค่ะนะฮะแม่แม่ของภรรยาไม่มีนะฮะ
เป็นน้องภรรยานะครับแต่คนที่เสียชีวิตก็คือลูกชายตัวเอง
น้องของภรรยาและพ่อตาส่วนภรรยายังสาหัสอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับคนร้ายชื่อว่าในแสนปฐุมสูตรอายุหกสิบห้าปี
เป็นสามีของนางอารีนะครับซึ่งตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่
เป็นพ่อของนายโชติวัฒน์นะฮะเป็นหนึ่งในผู้ตายนะครับ
หนีไปไม่ถึงสามชั่วโมง ตำรวจสืบทราบว่าไปหลบอยู่ที่บ้านเพื่อน นะฮะ ค่ะ
คือเรื่องของโควิดก่อนไม่ติดเชื้อโควิดไม่มีเชื้อโควิด
ตรวจหาเชื้อโควิดไม่พบเชื้อนะครับ
แล้วก็พาไปสอบสวนนะครับดำเนินคดี
ในแสนผู้ต้องหายอมรับว่าก่อเหตุจริงนะครับ
คือคำคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะ
บอกว่าเพราะภรรยาเนี่ยขี้บ่น ชอบดุด่าเขา
มันก็เลยเก็บสะสมอัดอ้านมานาน
แล้วลูกกับญาติญาติฝั่งภรรยาเนี่ย

คือชอบมารุมด่าทอต่อว่าเขาอะไรประมาณอย่างนี้
โอ้โหแต่ที่ยิงไปเนี่ยลูกชายตัวเองด้วยนะ

คือเมียด้วยน้องเมียอีกพ่อตาอีก
นี่ครับ คือถ้าจากคำบอกเล่าที่เป็นคำรับสารภาพเบื้องต้นของผู้ต้องหานะครับ ทั้งบ้านเลยอะ
ผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ตอนค่ำเนี่ยนะฮะ
เมื่อวานนี้นายแสนเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะอาหารกับภรรยาก็คือนางอารีนะครับ
ขณะนั้นนายแสนบอกว่าดื่มเบียร์ไปด้วย แล้วเริ่มมีปากเสียงกัน
ก็เลยใช้ปืนเป็นปืนลูกโม่จุดสามแปด ซึ่งอยู่กับตัวอยู่แล้ว นะ
ยิงใส่ภรรยาทันทีนี่ฮะ ยิงเข้าศีรษะเลยนะครับ
ภรรยาก็ล้มฟุบลงลูกชายเห็นเหตุการณ์พยายามจะวิ่งเข้ามาห้าม
แสนบอกว่าก็เลยหันกระบอกปืนเนี่ยไปยิงลูกชาย ยิงเข้าศีรษะเหมือนกัน
ลูกชายก็ล้มฟุบลง ส่วนตัวในแสน หลังจากยิงลูกกับเมียแล้ว
เดินถือปืนออกจากบ้านของตัวเองไปทางหลังบ้านเป็นร้านขายหมู
แล้วบอกว่าตอนนั้นไปเห็นน้องเมียก็คือนางวิชุดายืนอยู่ในครัว
ก็เลยไปยิงเขาจ่อยิงเขาที่ศีรษะเลยเขาก็ล้มลง
แล้วเดินเข้าไปยิงพ่อตาที่ชื่อว่าในอุ้ยที่อยู่ที่กลางบ้าน ซึ่งกำลังนอนดูทีวีอยู่ ค่ะ
แล้วตัวเองก็ขับรถกระบะหลบหนีไป
คือญาติญาติของผู้ตายเนี่ยแล้วก็คนเจ็บเนี่ยโอ้โห
คือ พอรู้ว่าในแสนเนี่ยถูกคุมตัวได้แล้วมามอบตัวแล้วเนี่ย
เขาไปรอกันที่สพอูทองนะครับท่านผู้ชมครับ
คือเขาโกรธแค้นกันมากเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่มันโอ้โห
บอกว่ารำคาญขี้บ่น เนี่ย ชอบดุด่าเขา มาไล่ยิงเขาเนี่ยฮะ
เขามารอดูหน้าผู้ต้องหากันที่สพอูทอง
เมื่อคืนนี้พอรู้ข่าวว่ามามอบตัวแล้วนะไปคุมตัวได้แล้วเนี่ย
ตะโกนด่ากันด้วยความโกรธแค้น
จนเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องพยายามกันตัวแล้วก็ไม่ให้เจอฮะ
ว่าจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น

เจ้าหน้าที่นี่ได้พาตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดที่เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้งนะครับ
หลังจากก่อเหตุยิงเขาแล้วเนี่ยยิงไปสี่คนเนี่ยเสียชีวิตสาม

ในแสน บอกว่าเอาปืนไปทิ้งที่ริมถนนในตะบนยุ้งทลายอำเภออูทอง
ปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดใส่ซองหนังสีน้ำตาลไปเจอจริงนะครับ
ถูกทิ้งเอาไว้ที่ข้างกิ่งไม้แห้งริมถนน
ปืนกระบอกนี้ครับแล้วก็มีซองสีน้ำตาลนะเป็นซองหนัง
นี่นั่งกินข้าวกับเมียบอกพกปืนเอาไว้ด้วย
พอโมโหยิงใส่เขาเลย แม่ยายของนายแสนนะครับชื่อว่านางม่วย
บอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ คือเนี่ยฮะ คุณยายแกก็เล่าไป
ด้วย สาบแช่ง ผู้ต้องหาไปด้วยนะบอกว่าสาเหตุเนี่ยไม่รู้ว่า
เพราะอะไรเหมือนกันคือความจริงแล้วพ่อตาเนี่ยนะกับแม่ยายแล้วก็
น้องเมียเนี่ยอยู่คนละบ้านกันนะกับบ้านของนายแสน
เพราะในแสงเขาอยู่กับลูกกับเมีย แล้วทีแรกเนี่ยตอนที่เกิดเหตุ
ตัวแม่ยายเองก็อยู่บ้านอีกหลังนึงด้วย ค่ะ ได้ยินเสียงปืนก่อนสองนัด
ยังคิดว่าเอ๊ะใครมาทำอะไร สักพักเดียวมีเสียงปืนอีกสามนัด ค่ะ
ก็เลยออกมาดู เจอเขาบอกเขาเจอในแสนมือปืนด้วยนะครับ
ในแสนถึงขั้นพูดว่าตอนนั้นบอกจะฆ่าล้างโคตร นี่ฮะ ยายบอกเลยว่าตอนนั้นบอกเอาเลยสิก็ยิงเลย โอ้โห
ในแสนก็ถือปืนแกว่งไปแกว่งมานะแล้วไม่ยิงไม่ยิงยายนะ
บอกแค่ว่าจะไปฆ่าตัวตายแล้วก็ขับรถหนีไป

แล้วยิงพ่อตาใช่เนี่ยคนในรักเขาตกตกใจกันเขาก็พยายามแบบก้มตัวหลบเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะนะคะครับคุยกับเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเจ้าของกล้องมุมจรปิดนี่แหละก็บอกว่าคือก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงทะเลาะกันในบ้านแต่จับใจความไม่ได้ไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรสักพักนึงอ่ะเสี
ก่อเหตุยิงน้องภรรยากับพ่อตาซ้ำอีกเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวบอกโอ้โหภาพมัน แม้จะเป็นเวลากลางคืนแม้จะเห็นไม่ชัดแต่ภาพมันติดตาจริงๆไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ส่วน ตัวก็ พบเจอนายแสนอยู่บ้าง ประปรายด้วย ความที่ บ้านกับร้านอยู่ตรงข้ามกันก็ไม่เห็นว่าจะเป็นคนมีนิสัยโหดร้าย ก็ดู พูดจา ดี เวลาขับรถมาจอดหน้าร้านก็จะทักทายพูดคุยกันเป็นประจำ แล้วก็ไม่เคยเห็นสองสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันด้วย เท่าที่จำได้จริงๆ คือประมาณสักสิบปีก่อนนู้นเลยค่ะ เห็นสามีภรรยาคู่นี้คือในแสนกับนางอารีทะเซึ่งตำรวจ แค่ทางการ พูดคุยอาจจะมีการคุยกัน แล้วก็บอกว่า ในเรื่อง ของ การ ที่ ตำรวจ เขา สามารถครับ ลาะกัน แต่เท่าที่เห็นก็คือทะเลาะกันตามประสาผัวเมียเฉยๆอืม
มันก็นานมาแล้วนะนานมากแล้วอันนั้นคือมันก็เดี๋ยวนี้เข้าไม่มีเรื่องแบบนั้นแล้วอะ
แล้วก็ ผู้ก่อเหตุเขาก็เป็นคน นิ่งๆเงียบๆเช้ามาเขาก็จะมาจอดรถตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่ข้อจอดแป๊บนึงนะ
เขาจะไปวิ่งวิ่งเหยื่อที่สระบุรีวิ่งเหยื่อป่า
ไม่ได้ดูมีนิสัยโหดร้าย ไอ้เก็บกฎ
อะไรเนี่ยเราไม่รู้แต่รู้ว่ากับคนอื่นนะเขาดีเขาพูดดี
ได้ยินเขาทะเลาะกันก่อน จ้ะได้ยินเขาทะเลาะกันเสียงดังมาก
แล้วก็พอสักสองทุ่มกว่าก็ได้ยินเสียงปืน
เราก็คิดว่าเขายิงปืนขึ้นฟ้าหรืออะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะยิง
แล้วก็ผ่านไปสักแป๊บ ก็เห็นก็เดินถือปืนข้ามมาห้องตึกเนี่ย
ก็ได้ยินอีกสองนัดก็ดูตามในคลิปก็คือได้ยินก็ตกใจกัน
มันไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นตามในหมู่บ้านอะ ยิงทีเดียวซ้ำศพ
ทีมข่าวยังได้คุยกับลูกพี่ลูกน้องของนางอารีนะคะก็คือภรรยาที่ถูกยิงอาการบาดเจ็บสาหัสนะคะ
บ้านเขาก็อยู่ตรงข้ามเหมือนกันเขาก็บอกว่าตกใจมากนะ
คล้ายกับเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวแหละค่ะว่าได้ยินเสียงเออะโวยวายในบ้าน
แต่จับใจความไม่ได้ว่าทะเลาะอะไรกันหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาเลย
พอหันไปตามเสียงปืนเนี่ยเห็นในอุ้ยพ่อตาคนก่อเหตุล้มลงไปกองกับพื้น
แต่ตอนนั้นเขามองไม่เห็นว่าใครเป็นคนยิงแล้วก็ได้ยินเสียงผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ร้องตะโกนเรียกชาวบ้านให้มาช่วยกัน

แต่เขาจะทะเลาะกันเราไม่เห็นไม่รู้อันนั้นอีกเรื่องนะ แต่ ก็ว่ามันดีมันธรรมดามันจะมา เช้ามืดเนี่ยมันจะมา ทอดไก่ทอดอะไรอยู่ตรงเนี้ย ช่วยช่วยเมีย เขาก็ช่วย ท่านผู้ชมครับ

ตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุต่างๆเราได้คุยกับลูกชายของนางวิชุดานะฮะ เป็นหนึ่งในสามศพที่เสียชีวิตนะครับ
นางวิชุดานี่เป็น น้องเมียของในแสนผู้ต้องหาลูกชายนี่ฮะชื่อว่านายพลสิทธิ์นะครับ
เขาบอกว่าตอนนี้ครอบครัวเขายังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ผ่านมาตัวในแสนผู้ต้องหาเนี่ย เป็นคนที่มีนิสัยอารมณ์ร้อนนะครับ
แล้วก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอยู่ด้วยนะครับ
เครียดกดดันอะไรมาสักอย่างประมาณนี้ครับ ก็อาจจะมีความเครียดกดดันอะไรมาสักอย่างประมาณนี้ครับ เขาเครียดเรื่องอะไรมาพี่เขาทะเลาะอะไรกับภรรยาเขาถึงต้องก่อเหตุ ก็ภรรยาเขามีปากเสียงกันมานานแล้ว ครับ ก็ทะเลาะกันธรรมดาครับภาษา คนนี้ ครับแต่ผมเสียใจที่แม่จากผมไป มีปากเสียงเรื่องอะไรครับ
ให้เจอแม่ในชาติหน้าต่อไป
หลานของ คนตายและคนเจ็บนะฮะเป็นหลานในครอบครัวเนี่ยบอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ในแสนผู้ต้องหามีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดปกติแล้วมีนิสัยโหดร้ายโมโหร้าย
เวลาเมาเนี่ยชอบมีปากเสียงกับภรรยาเป็นที่เอือมระอาของญาติญาติอยู่แล้ว
เมื่อยี่สิบปีก่อน หลานของ ครอบครัวนี้นะฮะบอกกับเรานะครับบอกว่าตัวในแสนผู้ต้องหาเนี่ย เคยจะใช้มีดทำร้ายพ่อตามาแล้วนะครับ
ตอนนั้นคลุ้มคลั่งจากการเสพยาเสพติดนะฮะนี่หนักกว่าเดิมอีกนะครับถึงขั้นเอาปืนเนี่ยมาไล่ยิงเขาจนเสียชีวิตเลย
ปู่กับย่าเขาดีมากปู่กับย่าเขาดีกับผู้ต้องหามากค่ะ
ไม่น่าทำแบบนี้ไม่ ไม่คิดเลยว่าจะเป็น ไม่คิดเลยว่าจะ มีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะพี่มัน
ท่านผู้ชมครับ ไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับวันนี้นะครับ
คือในแสนเนี่ย วันนี้ยังถูกคุมตัว สอบปากคำเครียดอยู่ที่โรงพักนะฮะ
ที่สพอูทองนะครับ คือตำรวจก็ ดำเนินการทำเรื่องในการส่งฝากขังเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะคือตอนที่ ในแสนถูกคุมตัวมานักข่าวก็พยายามถามนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของปมเหตุในการอัดอั้นตันใจต่างในแสนไม่ตอบคำถามนะฮะ
สีหน้าเคร่งเครียดนะครับ แต่ถ้าจะมองอีกทีนึงก็จะเหมือนกับมีน้ำตาคลอเบ้าอยู่บ้างนะครับ
คล้ายจะร้องไห้นะครับโดยพยายามนำแมสปิดใบหน้าตลอดเวลานะครับ
คือก่อนที่นายแสนจะเข้ามอบตัวเนี่ย ที่มีข่าวว่าไปที่บ้านเพื่อนเนี่ยนะฮะ
พบว่าความจริงแล้วเขาไปหลบอยู่ที่บ้านพี่สาวนะครับแต่ก็มีเพื่อนเนี่ยพามามอบตัวนะฮะ

ที่บ้านนะครับทุกผู้ชมครับพบว่าบ้านที่เขาหลบหนี
ไปเนี่ยสามชั่วโมงได้ก่อนมามอบตัวห่างจากบ้านที่เกิด

เปิดเป็นอู่รถบรรทุกอยู่นะเรา
ก็บอกว่าตอนนี้คือทางนี้เขาบอกเขาไม่ใช่ญาตินะไม่ใช่

โมงเย็นวันนี้ตำรวจนำตัวในแสนไปส่งฝากขังที่ศาล
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านผู้ชมครับไม่มีญาติมาทำเรื่อง
ขอประกันตัวนะครับ นี่นี่คือเพื่อนนะ พยายามจะเข้าไปกอดไปปลอบ
ใจ นะ เพื่อนที่ พามามอบตัวเมื่อคืนนี้นะ มารอส่งขึ้นรถ
ตำรวจไปฝากขังนี่ครับ เขาก็คงเป็นห่วงเพื่อนเขาอะ แต่เพื่อน
เขาก่อคดีโหดร้ายเหลือเกิน คือถ้าจะให้กำลังใจก็ทำได้
แค่ก้มหน้าก้มตาแล้วก็ตั้งใจยอมรับผิดที่ก่อเอาไว้อะค่ะ
ครับนี่ฮะคือมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยใช่ไหมไปยิง
เมียยิงลูกนี่เมียยังเจ็บสาหัสอยู่อืมลูกก็เสียชีวิตค่ะ
พ่อตากับน้องภรรยาก็เสียชีวิต สามศพนะฮะนี่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะ นะ เดี๋ยว

เสียชีวิตทั้งสามเนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการชนะสูตรพลิกศพตามขั้นตอนอยู่นะครับ
ว่าพรุ่งนี้ทางญาติญาติจะสามารถรับศพมาบำเพ็ญกุศลได้